เขาบอกว่าชาวบ้านฮือฮาเป็นอย่างมากเจอกับต้นขี้เหล็กอายุกว่าหนึ่งพันปี
กินได้อยู่ไหมเนี่ย ต้นขี้เหล็กพันปี ไม่รู้ดิ ไม่ได้ไปกิน หิวแกงขี้เหล็กอยู่นะ
กลุ่มชาวบ้านสันป่างิ้วครับเขาแห่กันไปนะฮะเขาบอกว่างานนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอกับนี่เลยครับ
ต้นขี้เหล็กที่ตั้งอยู่ใกล้ๆกับศาลปู่เซี่ยวบ้านที่วัดทองแสนขันซึ่งเป็นวัดร้างโบราณ
โอ้โหคึกคักสุดครับตอนนี้คนเข้ามากราบไหว้บูชาอย่างมากเพราะเขามีความเชื่อกันว่าจะได้โชคได้ลาบกลับไป
ชาวบ้านบอกว่าต้นขี้เหล็กนี้นะครับมีอายุกว่าพันปีเป็นต้นไม้ที่ชาวบ้านได้รักษาและอนุรักษ์กันเอาไว้ตั้งแต่บรรพบรุษ
แต่ด้วยความพิเศษของต้นขี้เหล็กต้นนี้ชาวบ้านบอกว่าถ้าดูดี จะมีรูปใบหน้าของพระพุทธรูปอยู่
ต้องมองดีถึงจะเห็นเรียกได้ว่าคนมีบุญเท่านั้นถึงจะเห็น
โอ้เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ค่ะ เป็นความเชื่อไง โอ้ชาวบ้านเขาก็ต่างพากันมาจุดธูปทำพิธี
ขอขมาแล้วก็ขอโชคขอลาบและที่สำคัญก็ต้องพกแป้งมาด้วย
ถูไถรูปไปแล้วครับเพื่อหวังที่จะหาเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชค
ว่าแต่ ชาวบ้านที่นั่นเขาเห็นจริงเปล่าเอ้ยอยากรู้จริงๆลองไปฟังเสียงชาวบ้านกันหน่อยครับ อืม
อะไรนะ อะไรนะคะ เขาพูดอะไร อะไรเป็นซ้ำเป็นเก่าแล้วเป็นอะไรเร็วเลย
ผมฟังแล้วแบบผมยังงงอยู่นะ คือคือฟังอะพอเข้าใจว่าพูดถึงอะไร
แต่ว่าที่ชี้ดูไม่ออกไม่เข้าใจอะค่ะ
เขามีวิธีการดูต้องเป็นระดับเซียนเท่านั้นครับถึงจะสามารถมองเห็น
นี่วิธีการ โปะป้าบลงไปแบบนี้ อ่า โปะแป้ง เหมือนเล่นสงกรานต์เลย
ใส่มือแล้วป๊าบ คล้ายกันเสร็จป๊าบต้องทาถูทาถูถูไถแล้วก็เล็ง
ต้องมองให้ดีพอมองดีปั๊บเนี่ยคนที่มีความชำนาญเรื่องนี้
ก็จะรู้ว่ามันเป็นตัวเลขอะไร บางคนรู้ถึงขั้นเป็นฟอนต์เลยนะ
เป็นฟ้อนอังสนาเป็นฟ้อนนั่นฟ้อนนี่ หรือไม่ก็บางคนนะครับ
มองออกไปว่าเป็นเลขอาราบิกเป็นเลขไทย หรือเลขโรมัน
โอ้โหบางคนบอกเป็นเลขโรมันเป็นขีดเขียนให้เห็น
เป็นความเชื่อครับคุณผู้ชมครับใช่แล้ว คุณแต่ดิฉันสงสัยอย่างหนึ่ง
ทำไม ทำไม แถวนั้นร้อนหรือเปล่า ทาแป้งเย็น
แป้งเย็นมันก็ดีไงเวลามันปาดลงไปแล้วมือเราก็จะ
ร้อนก็ป้ายตรงคอ จักรลงจักรแร้ก็อัดเข้าไป
มันจะได้แบบเย็นนิดนึง
คุณชนะคุณผู้ชมทางบ้านส่งไลน์มาแล้ว
น่ารักทั้งสามคนเลยนะฮะอ่านแค่นี้พอ
คุณผู้ชมนี่เก่งวิชาคณิตศาสตร์แน่เลย
ไม่ก็เก่งศิลปะอะไรอย่างนี้ใช้ความคิด
อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องของความเชื่อ
ก็ต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
พวกเรามาเล่าข่าวให้คุณผู้ชมฟังเฉยว่า
เขามีความเชื่อกันแบบไหนแล้วเขาไปเจออะไรกันมา
บ้านเขาเห็นอะไรกันมาบ้างจากที่เขาไปดูกัน
มีความเชื่อยังไงในแต่ละที่เชื่ออะไรบ้างอันนี้
คุณผู้ชมก็กลับไปคิดวิเคราะห์แล้วก็พิจารณากันดูว่า
อะไรเชื่อได้อะไรเชื่อไม่ได้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณส่วนบุคคล
ผมบอกตรงนะหลายงวดที่ผ่านมานะ
ไอ้ที่บอกว่าเด็ดเสร็จทุกรอบ จ

อย่าไปปักใจอะไรมากมาย